ตั้งแต่มัธยมนะ พอมัธยมปลายที่ไม่สามารถเรียนต่อโรงเรียนประจำจังหวัดที่ฉะเชิงเทราต่อได้เนี่ย
เขาก็ไปต่อที่อื่นแล้วก็เหมือนกับพยายามจะบอกกับเพื่อนว่าเขาไปอยู่โรงเรียนดัง
เตรียมอุดมทั้งสวนกุหลาบนี่สวนกุหลาบเขาจะตรวจสอบอยู่
ใช่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยตามข่าวอยู่นะแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานต่างอยู่นะ
เดี๋ยวจะมีทีมกฎหมายของทางโรงเรียนสวนกุหลาบ
ถ้าพบว่าบอยสกลทำผิดจริงแอบอ้างจริงเนี่ยเดี๋ยวเขาจะดำเนินการทางกฎหมาย
โดยเฉพาะถ้าไปแอบอ้างในเชิงทำให้โรงเรียนเขาสถาบันเขาเสียหาย
จากชั้นมัธยมนะพอเข้ามหาวิทยาลัยก็เอ็นติด เอ็นติดมบุรพานะครับที่ชลบุรีนะครับ
คณะวิศวกรรมด้วยนะ ได้รับเลือกเป็นประธานรุ่นด้วยนะครับ
แต่ก็ถูกรีไทน์นะฮะเกรดเฉลี่ยไม่ถึงตามเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยเขากำหนดนะครับ
แต่ระหว่างที่เรียนอยู่เนี่ยแล้วเป็นประธานรุ่นเนี่ยก็ไปเก็บเงินเพื่อนเขา
แล้วเงินเขาก็หายไปหลายแสนบาทออกไปก็หายไปเลยนะครับ
แต่ตัวเองก็อ้างกับเพื่อนว่าเขาไปเขาซิลซิลก็คือออกก่อนแล้วไปสอบที่อื่น
บอกว่าติดจุฬา แต่ทีแรกเนี่ยไปแฝงตัวเรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์ก่อน
ธรรมศาสตร์ก็เขาจับได้โป๊ะแตกก็ออกมาแล้วก็ไปแฝงตัวอยู่ที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ตรงนี้อยู่นานเลยเป็นนิสิตอยู่หลายปี
เป็นนิสิตจุฬาโดยที่ไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนประวัติของนักเรียนของนิสิตอะไรเขาเลย
แล้วก็อ้างย้ายคณะไปเรื่อยอยู่คณะนั้นทีคณะนี้ที
แล้วก็เข้าหอสมุดจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยได้แล้วก็ไปร่วมงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ได้
นี่ไปถือป้ายเนี่ย วิธีการก็คือเอาชื่อของคนอื่นบ้างเอาบัตรของคนอื่นบ้างอะไรเนี่ยฮะ ไปถือป้ายเนี่ยค่ะ
ก็เพื่อจะแอบอ้างไปเรื่อยบางทีรุ่นพี่หรือว่าผู้ที่เขาดูแลในส่วนต่างเขาก็ไม่ได้ตรวจสอบอย่างละเอียด
แต่ว่ามาความแตกก็คือล่าสุดเนี่ยจะต้องไปทำกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมกับทาง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ซึ่งกิจกรรมนี้เขาต้องใช้ชื่อนามสกุลเลขทะเบียนของนิสิตอย่างละเอียด
ปรากฏว่าคนที่เขาดูแลกิจกรรมเช็คไปแล้วไม่มี ไม่มีชื่อนี้ก็เลยความแตกแล้วบอยสกลก็หายตัวไป
วันนี้นะครับมีข้อความที่เป็นบทสนทนาทางไลน์นะฮะที่นิสิตสาวของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยคนหนึ่ง
บอกว่าเธอเนี่ยเป็นเพื่อนกับบอยสกลนะที่บอยสกลมาเรียนอยู่ที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ย
เขาก็โพสต์เผยแพร่ในเฟซบุ๊คส่วนตัว เป็นบทสนทนาที่เธอพูดคุยกับบอยสกลในเรื่องต่าง
ช่วงที่บอยมาอ้างตัวเป็นนิสิตเรียนอยู่ที่จุฬา แล้วระบุข้อดีข้อเสียไว้ด้วยนะ
โดยบอกว่าข้อดีบอยเป็นคนขยันมาอ่านหนังสือมาก แล้วก็เป็นห่วงเพื่อนมากเพื่อนจะกลับถึงหอไหม
ไลน์มาถามตลอดเวลาเวลาที่เพื่อนต้องกลับดึกเป็นห่วงสุขภาพถามถ่ายอาการของเพื่อน
คบกับเพื่อนได้ทุกชนชั้นอยู่เป็นเพื่อนเพื่อนได้เสมอเคยเห็นบอยให้เพื่อนยืมเงินเวลาเพื่อนเดือดร้อนก็มี
อันนี้คือเรื่องของบอยที่เป็นข้อดี ข้อเสีย บอย ชอบโกหก มักโกหกว่า เรียนที่ดีมาตั้งแต่เด็ก
บอกว่าเรียนเซนต์จร แล้วมาต่อกรุงเทพคริสเตียน แล้วมาเข้าเตรียมอุดมเรียนได้เกรด สามจุดเก้า อยู่สายวิทย์คณิต
ก่อนจะมาเอ็นติดจุฬา เศรษฐศาสตร์อินเตอร์ แต่บอกว่าไม่ชอบวิทย์แล้วก็เลยย้าย มาเข้าทางศิลป์
อะไรแบบเนี้ย คือซึ่ง เพื่อนๆฟังแล้วมันก็รู้สึกว่า เออมันเวอร์ด้วยอะไรเงี้ย นะ ค่ะ งงนะ เออ
จากนี้เพื่อนสาวคนนี้ยังบอกว่าบอยเคยโกหกว่าเขาไปฝึกงานที่ญี่ปุ่น
แล้วก็ชอบมีพฤติกรรมอวดว่าตัวเองรวยเพราะอยากเป็นที่ยอมรับในสังคม
ถึงขั้นเคยให้เพื่อนคนนี้ช่วยปลอมเป็นที่ปรึกษาให้ตอนที่มีปัญหากับที่ฝึกงาน
แต่เธอไม่ยอมทำเพราะเห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
นิสิตสาวคนนี้ยังระบุข้อความฝากไปถึงบอยสกลนะครับบอกว่า
ถ้าบอยมาอ่านอยากบอกว่าบอยทำแบบนี้มีความสุขไหมเคยคิดถึงผลลัพธ์ไหมว่าจะเป็นอย่างไร
หลังจากนี้บอยจะทำอย่างไรเพื่อนที่บอยเคยรู้จักก็จะเป็นคนไม่รู้จักอีกแล้ว
เพราะบอยปิดทุกช่องทางติดต่อแล้วก็แล้วก็หายไปมันคุ้มไหมกับคำชมที่ไม่มีอยู่จริง
อยากให้บอยทบทวนและยอมรับในสิ่งที่บอยทำกล้าทำก็ต้องกล้ารับนะ
ก็เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราก็ ลงพื้นที่แล้วก็ไปที่บ้านของบอยสกลที่ฉะเชิงเทราอะนะ ใช่ค่ะคุณอรพันธ์ขันทองคำค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะไปที่บ้าน
ที่ฉะเชิงเซานะคะอย่างที่บอกค่ะว่าเจอคุณพ่อแต่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเยอะพ่อก็บอกสั้นว่าบอยไม่ได้กลับบ้าน
เรื่องที่เกิดขึ้นพ่อยังไม่รู้รายละเอียดว่าเรื่องเป็นยังไงเพิ่งรู้ข่าวไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ
คุณพ่อบอกกับนักข่าวของเราบอกว่าขอเวลาหน่อยได้ไหม ให้ลูกชายได้ทำใจขอโอกาสจากสังคมด้วย ครับ
เชื่อว่าถ้าลูกชายทำใจพร้อมแล้วจะออกมาตอบคำถามที่สังคมคาใจแน่นอน
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ค่ะบอยสกลก็ยังหายตัวเงียบนะคะอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะ ไม่มาชี้แจงอะไร ครับ
จะเอาผิดกับบอยสกลล่าสุดตอนนี้ฝ่ายนิติกรศูนย์กฎหมายจุฬา
อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานแล้วก็กำลังดูข้อกฎหมาย
ว่าจะแจ้งความดำเนินคดีข้อหาอะไรได้บ้างนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าจะนำหลักฐานต่างแจ้งความที่
สนปทุมวันภายในสัปดาห์หน้านี้แหละค่ะ
ทีนี้ทางจุฬาเขาก็ถูกตั้งคำถามอยู่พอสมควรไง
เรื่องการที่เอามีคนไปแอบอ้างเป็นนิสิต

จะดูแลป้องกันแก้ไขกันยังไงนะครับ
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยบอกว่า
การตรวจสอบบัตรประจำตัวนิสิตจากนี้ไปนะครับ

ทางจุฬามีมาตรการที่จะป้องกันการแอบอ้างเป็นนิสิตจุฬา
นะฮะนักศึกษาทุกคนจะมีรหัสประจำตัว
จะต้องสามารถระบุตัวตนหรือว่าเลขประจำตัวนิสิต

ผ่านระบบออนไลน์ในแอปพลิเคชัน

คาดว่าอีกสองเดือนเนี่ยระบบนี้จะใช้การได้
แล้วก็จะทำให้ระบบรักษาความปลอดภัย
ของข้อมูลนิสิตก็จะมั่นคงขึ้น
คือเขาก็จะต้องใช้แอปพลิเคชันทางโทรศัพท์มือถือแล้ว
ค่ะคือก่อนหน้านี้ทางจุฬาเขาบอกว่า
คือเขาค่อนข้างจะเปิดโอกาสให้นิสิตได้เข้าร่วมกิจกรรมเยอะ

ทางมหาวิทยาลัยก็เลยอยากจะสนับสนุนเด็ก
นิสิตให้เข้าร่วมก็เลยเป็นช่องโหวตตรงนี้
ส่วนหอสมุทรเนี่ยเหมือนกับว่าใช้บัตรของนิสิตคนอื่น

บางทีก็ทำกิจกรรมไหนก็แจ้งชื่อคนอื่น